เรื่องของคนที่มาเช่าคอนโดเช่าบ้านแล้วก็ปล่อยของเขาเน่าสกปรก
พังเสียหายไปหมดเนี่ยมีมาเรื่อย นะครับ ค่ะ
ล่าสุดนะครับมีเกิดขึ้นที่นนทบุรีนะฮะ
เจ้าของบ้านชายหนุ่มคนนึงเนี่ยสุดเซ็งอะ
มีผู้หญิงรุ่นคุณป้าแล้วมาเช่านะครับ
มาเช่าไม่เท่าไหร่ค้างค่าไฟหมื่นกว่าบาท
ทิ้งขยะไว้เต็มเลยยกเขาไปด้วยเกลี้ยงทั้งหลัง
คุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ตามไปสอบถามไปดูพื้นที่มาโอ้โห

หลังเบอร์เรอเลยอะบ้านเห็นแล้วเราก็เสียดาย
ใช่เขาบอกให้เช่าก็เพราะว่าก็เป็นคนแถวนั้นสงสารด้วย
ก็เห็นมีอาชีพก็เห็นมีอาชีพอะไม่คิดว่าจะมายกเขามาทำบ้านเขาเละขนาดนี้ด้วยนะคะ
แล้วเขาไม่ใช่แบบพวกปล่อยเช่าบ้านเป็นอาชีพนะฮะ

เขาก็ผ่อนปลนผ่อนคลายให้หลายอย่างนะครับ

ชื่อว่านายธัญธีเหลืองเกิดศิวัตรนะครับอายุสี่สิบหกปี
บอกว่าเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ
เมื่อช่วงต้นปีได้ประกาศให้เช่าบ้านพัก
ในหมู่บ้านพระปิ่นสามที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนทบุรีนะครับ
หลังจากนั้นก็ได้รับการติดต่อทางโทรศัพท์
จากนางบุภามีอัฐกิจอายุห้าสิบหกปีบอกว่าจะมาขอเช่าบ้าน

ก็ซื้อมาล้านกว่าบาทเนี่ยหวังจะอยู่เองอยู่เหมือนกัน
ตกแต่งเพิ่มเติมทำอะไรเยอะห้องครัวเฟอร์นิเจอร์
แต่ทีนี้ไปซื้อคอนโดอีกหลังหนึ่งค่ะอ่า
ก็เลยให้เช่าบ้านดีกว่าไปอยู่คอนโดมากกว่านะครับ
พอนางบุภาติดต่อมาขอเช่าบ้านก็พูดคุยทำสัญญากัน
ให้เช่าเดือนละ แปดพันห้าร้อย บาท
แล้วก็ตกลงให้จ่ายค่าเช่าล่วงหน้าสามเดือนทำสัญญาหนึ่งปีนะในการเช่า
แต่ตอนนั้นนางบุภาก็จ่ายมาให้แค่เดือนเดียว
บอกว่าไม่มีก็ไม่พอ
ทำอาชีพพวกรับจัดสวนขายต้นไม้
เจ้าของบ้านคุณธัญฑีเขาก็สงสาร
ก็ไม่เป็นไรก็ ที่เหลือก็ผ่อนชำระเอาแล้วกันอีก
เดือนที่เป็นค่าทำสัญญาอะไรพวกนี้นะครับที่ต้องเป็นค่าเช่าล่วงหน้านะครับ
ก็ตกลงกันอย่างนี้นะครับนางบุภาบอกว่ามีอาชีพรับจ้าง
จัดสวนขายต้นไม้อยู่ที่แถวบ้านพักนั่นแหละก็สงสาร
ก็เลยให้เช่าเขาจะได้สะดวกในการทำมาค้าขายด้วย
หลังจากนั้นเป็นต้นมานางบุภาก็จ่ายค่าเช่าบ้าง
ไม่จ่ายบ้าง เริ่มมีบินค่าไฟค่าน้ำส่งมาเตือนว่าไม่ได้จ่าย
ก็เข้าไปแจ้งกับนางบุภานางบุภาก็ทราบทุกครั้งเพราะในสัญญาระบุว่า
ผู้เช่าบ้านต้องเป็นคนจ่ายค่าน้ำค่าไฟเอง
กระทั่งเมื่อวานนี้สามตุลาคมเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันเนี่ย
โทรศัพท์มาบอกตน บอกว่าคนที่เช่าบ้านเนี่ยเขาขนย้ายข้าวของออกไปแล้วนะ
แล้วไฟฟ้ากับประปาเนี่ยเขามายกหม้อแปลงไปหมดแล้ว
ทีนี้ยุ่งเลยไปตรวจสอบพบว่าค้างจ่ายค่าไฟอยู่เป็นเงินหนึ่งหมื่นกว่าบาท
ก็รีบเข้าไปดูที่บ้านพบว่าในบ้านโอ้โหขยะรกเลอะเทอะนะ
ทุกชั้นเลยนะ ตู้เย็น สิบ คิว ทีวีสี สี่สิบ นิ้ว ก็ถูกยกหายไปด้วย
ข้าวของเครื่องใช้ในครัวหายไปหมดเลยก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพบางใหญ่
เพื่อให้ช่วยเร่งรัดจับกลุ่มตัวนางบุภามาดำเนินคดี
เขาก็จะบอกว่ารอวันนี้วันนี้ก็ถึงเวลาก็ไม่เคยให้
ข้างบ้านเขาโทรมาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่มายกแปลง ยกหม้อแปลงครับ
ผมก็เลยมาดูแล้วมาเห็นสภาพอย่างนี้ครับ ก็ดูไม่ได้อะ
ขยะเต็มก็เหม็นกลิ่นหมาอะไรอย่างนี้หดหูเลยครับ
ใครโดนบ้างก็จะรู้ครับก็เห็นสภาพอย่างนี้บ้านเราจากลิฟต์จากดีฮะ
ไม่เคยมาอยู่เลย ไม่เคยไม่ไม่ผม ไม่ช้ำเลยไม่มาอยู่เลย ก็ดูเละเทะหมดเลย ก็
ก็ดูไม่ได้เลยเขาไม่เก็บไปไม่อะไรเลยคงไม่กล้าไม่ไม่ไปปล่อยแล้วครับ
กลัวไปเลย บอกตรงว่ากลัวไปเลย ไม่เอาแล้วก็ขายไปเลยดีกว่า
เพราะเราก็ผิดตรงที่ว่าเราไม่รัดกลุ่ม
อย่าไปเห็นใจคนที่แบบทีเราก็ไม่รู้เขานิสัยเป็นยังไงอย่างนี้ครับ
ก็ไว้ใจไง ใช่สงสารด้วยเห็นใจก็ให้เช่า
ไม่ได้มีเอกสารอะไรให้รัดกลุ่มนะ
ก็มีรูปแค่เท่าที่มีด้วยนะเขาก็ไม่ได้เอารูปถ่ายเอาอะไรไว้เยอะแยะ
จากเนี่ยหลักฐานเท่าที่มีให้ตำรวจไปสพบังใหญ่
เพราะไม่อยากให้ไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกเพราะว่าคุณธัญธีเจ้าของบ้าน
ว่าดูจากพฤติกรรมแล้วเนี่ยเชื่อว่าเป็นมิจฉาชีพ
ชอบไปหลอกเช่าบ้านที่มีเฟอร์นิเจอร์ครบ มีนู่นมีนี่ให้เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ยกเฟอร์นิเจอร์ยกเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าไปยกเขาไปเลย
นี่เอาตู้เย็นกับทีวีเข้าไปด้วยข้าวของเครื่องใช้ในครัวไปหมดเลยนะครับ
ส่วนเพื่อนบ้านที่บ้านอยู่หลังตรงข้ามกันเลยนะครับ
บอกว่าเมื่อวันอังคารที่สามตุลาคมสักสามทุ่ม
เห็นผู้ชายสองคนเข้ามาขนของที่บ้านหลังที่ให้เช่านี่แหละ
อีกวันหนึ่งก็มาขนอีกก็ยังไม่ได้เอกใจอะไรนะ
ก็คิดว่าเอาสงสัยป้าที่เช่าบ้านเนี่ย คงจะมาขนของอะไรกันไปไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่
เริ่มเอกใจอีกทีนึงเอ๊ะหรือว่าจะค้างค่าเช่า
แล้วก็ฉกทรัพย์ขโมยของหนี ก็เลย โทรไปบอกเจ้าของนะ
คือพอรู้ว่าเป็นอย่างนั้นจริงก็ตกใจมาก
เพราะเท่าที่รู้จักกันก็เห็นว่าก็ทำมาหากินปกติดีนะ
แต่ว่าที่เขาบอกกับป้าที่บ้านอยู่ตรงข้ามกันเนี่ย
บอกว่าเขามีอาชีพขายเสื้อผ้ามือสองอยู่ที่ตลาดนัด
ทุ่มกว่านะพอพี่กลับมาก็เป็นสามทุ่มแล้วแต่รู้ว่าเขาขนตอนคืนเขาไม่ขนตอนกลางวันเห็นว่าเขาขนของก็เลยยังพูดกับแฟนว่าอ๋อเขาคงจะขนไปแล้วนะ เขาคงจะย้ายบ้านแล้วก็ยังพูดว่าเอ๊ะเขามาอยู่กี่เดือนทำไมเขาขนไปไวจัง ตำรวจสภ.บางใหญ่บอกว่าก็

นางบุภามีอัฐกิจนะฮะ
ก็ใครเจอก็ลองบอกสพบังใหญ่เขาหน่อยนะครับ

มาบอกเขาว่าเออทำไมเราถึงทำอย่างนั้น

เกลี้ยงบ้านทิ้งไว้แต่ขยะอย่างนี้ นะคะ